และตอนนี้หลายประเทศได้นำเอาหัวรถจักรไอน้ำกลับมาใช้
เพื่อการท่องเที่ยวเพื่อให้บรรยากาศย้อนยุคนะครับ
แต่ว่าที่ใกล้กับเมืองเดรสเดนประเทศเยอรมนี

ที่ใช้รถไฟไอน้ำแบบดั้งเดิมวิ่งมานานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
แม้ปัจจุบันเส้นทางการวิ่งจะหดเหลือเพียง สิบห้า กิโลเมตร
เพราะว่าเสียหายจากน้ำท่วมใหญ่นะครับ
แต่ว่าเส้นทางนี้ยังคงเสน่ห์ด้วยทัศนียภาพสองข้างทางที่สวยงาม
จากนั้นก็ยังมีตู้รถพิเศษสำหรับเด็ก
ที่จะได้ฟังนิทานพื้นบ้านจากนักเล่ามืออาชีพ
เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ปลดปล่อยจินตนาการไปตามตำนานเทพนิยายอีกด้วยครับ
นับว่าเป็นรถไฟสายเก่าแก่ที่สุดในเยอรมนี
ที่ยังคงเปิดให้บริการแบบดั้งเดิมมาตลอดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
เป็นระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร
ซึ่งแม้จะเป็นเพียงระยะทางสั้น
แต่ผู้ใช้บริการจะได้เห็นความสวยงามของวิวทิวทัศน์

โดยมีทั้งทะเลสาบและป่าไม้เขียวขจีตลอดสองข้างทาง
รถไฟสายนี้จะให้บริการทั้งนักท่องเที่ยวรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่
เพียงแค่หกเที่ยวต่อวันเท่านั้น

จะมีการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวแบบเทพนิยายสำหรับเด็ก
ซึ่งนอกจากเด็กจะได้ฟังนิทานจากนักเล่านิทานพื้นบ้านแล้ว
ก็ยังมีกิจกรรมร้องเพลงร่วมกัน
ตลอดทั้งมีส่วนร่วมกับการเล่านิทานไปตลอดเส้นทาง
ตู้โดยสารของเด็กมีการตกแต่งเป็นพิเศษ
มีตัวอักษรและดาวตกแต่งอยู่ที่หน้าต่าง

จะเป็นผลงานของสองพี่น้องตระกูลกริม
ที่ทำให้หญิงสาวปั่นม้วนฟางให้เป็นทองคำได้
เสน่ห์ของนิทานของพี่น้องตระกูลกริมนั้น
จะเต็มไปด้วยจินตนาการ มีเวทมนต์วิเศษ
และแฝงวัฒนธรรมบางอย่างไว้
โดยนิทานเหล่านี้จะจบลงด้วยการสอนให้รู้ว่า
ความดีเอาชนะความชั่วได้ในที่สุด

เพราะรู้ว่าตอนจบตัวละครจะสมหวังเสมอ
ให้เข้ากับบรรยากาศของสองข้างทาง
เพื่อให้มีความสมจริงมากขึ้น
แม็กซ์ลังเกอร์เด็กน้อยวัย สิบเอ็ด ขวบคนนี้บอกว่า

และการฟังนิทานไปพร้อมกับการชื่นชมธรรมชาติ

It's a very special opportunity for us to travel by that train when I was ส่วนเอ็ดการ์ ลังเกอร์พ่อของแม็กซ์บอกว่า
นี่เป็นโอกาสพิเศษอีกครั้งที่พวกเขาจะได้เดินทางโดยรถไฟ
เพราะสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครเดินทางด้วยวิธีนี้แล้ว

ที่ต้องเดินทางโดยรถไฟเป็นหลักเท่านั้น
หัวรถจากไอน้ำที่วิ่งให้บริการอยู่นี้ยังคงใช้ถ่านหิน
อังเดร คุนเด พนักงานขับรถระบุว่า
เขาทำหน้าที่ขับรถไปตามปกติ ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไร
การทำงานทุกวันนี้เขาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกวัน
โดยเฉพาะการเปลี่ยนอะไหล่เครื่องยนต์ต่างๆ
สิ่งที่ยากก็คือไม่มีการผลิตอะไหล่รุ่นนี้แล้ว
ดังนั้นก็ต้องหาวิธีซ่อมแซมและประยุกต์ ซึ่งมันยากมาก
เพราะรถไฟในปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้ระบบไฟฟ้าและระบบดีเซลหมดแล้ว
หมดแล้ว
การใช้บริการรถไฟในเยอรมนีลดลงอย่างมาก
หลังช่วงการรวมชาติเยอรมันในปี สองพันห้าร้อย
ผู้ที่ใช้รถไฟส่วนใหญ่กลายมาเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศ

รวมทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น
แม้แต่ชาวญี่ปุ่นซึ่งเดินทางมาไกล
ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เส้นทางรถไฟสายนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
Die Weißeritztalbahn wieder von Freital-Hainsberg nach Dippoldiswalde. สเต็กเคิลเล่าว่าก่อนหน้านี้ทางรถไฟสายนี้เคยให้บริการในเส้นทางที่ไกลกว่านี้
แต่หลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้เส้นทางรถไฟเสียหาย
เมื่อมีการซ่อมแซมจึงสามารถเปิดให้บริการใหม่ได้เพียงแค่ระยะทางที่วิ่งอยู่ในปัจจุบัน
ซึ่งถ้าหากภายในปีนี้สามารถกลับไปเปิดให้บริการได้ในเส้นทางเดิมที่มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปอีก
ก็จะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจ ร้านอาหาร ปราสาทต่างๆ ที่อยู่ในเส้นทางผ่าน ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน